จังหวัดสมุทรสาครนะคะชายคลุ้มคลั่งเข้าไปพังในร้านสะดวกซื้อ
ถามว่าทำทำไมเขาบอกว่าคิดว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยคือเป็นห้องพักของตัวเอง
แล้วมีคนเข้ามาบุกรุกก็เลยไปทำแบบนั้นนะคะเท่านั้นไม่พอ
เป็นทำลายเนี่ยคุณดูสิพังพินาศขนาดนี้
ใช้คำว่าพินาศเลย ต้องใช้คำว่าพินาศเลย
แล้วก็น่าเห็นใจพนักงานนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือร้านเซเว่นอีเลเว่นสาขาตลาดบ้านแพ้ว
หมู่ที่หนึ่งตำบลหลักสามอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
โอ้โหคุณดูสิ เนี่ย ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี่เองสดร้อนนะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราไปพูดคุยกับพนักงานของร้าน
เล่าบอกว่าคนก่อเหตุเป็นผู้ชายอายุสักประมาณสี่สิบปี
ใส่เสื้อแล้วก็กางเกงลายพรางเดินเข้ามาในร้านแล้วก็พูดว่า

จากนั้นก็พังข้าวของจนกระจัดกระจายแบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่
แล้วก็เดินอันตฐานหายออกไปหน้าตาเฉย
ชายคนนี้ลักษณะคือพนักงานบอกว่าลักษณะเหมือนคุ้มคลั่ง
ก็เลยตัดสินใจแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หลังจากนั้นอีกไม่ถึงสิบนาทีค่ะ
ตำรวจสพบ้านแพ้วก็รับแจ้งแบบเดิมเลยค่ะ
บอกว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกาย
เหตุเกิดขึ้นบริเวณปากทางเข้าวัดธรรมจริยาพิรม
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านเนี่ยร้านเซเว่นนี่แหละค่ะ

พบว่าคนร้ายที่เกิดเหตุเนี่ยลักษณะเหมือนกันเลย
เหมือนกับผู้ชายที่เข้ามาพังร้านเซเว่นเนี่ย

ไล่เอาค้อนทุบทำร้ายชาวบ้าน
และพยายามที่จะทำร้ายคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง

มีอาการก็คือเอะอะโวยวายตะโกนตลอดเวลา
โชคดีเคราะห์ดีมากที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ชาวบ้านเห็นแบบนี้ก็ช่วยกันค่ะ
จับตัวเอาไว้ทราบชื่อต่อมาก็คือ
นายสุเชษเจียมชวีอายุสี่สิบปี
เป็นคนในพื้นเพลก็คืออำเภอบ้านแพ้วนั่นแหละ
เคยถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติด
แล้วก็เพิ่งพ้นคุกมา
วันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
ตำรวจเขาก็เลยควบคุมตัวไว้ที่สพบ้านแพ้ว
ส่วนผู้เสียหายที่ถูกไล่ทำร้ายร่างกายก็มี
ความไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้เสียหายอีกรายค่ะ เดินทางมาแจ้งความเพิ่มเติม ก็คือคนนี้ละค่ะ คุณเกียรติศักดิ์สุมโนอายุ ยี่สิบสาม ปีพร้อมพร้อมกับแฟนสาวบอกว่า
ถูกผู้ชายชุดลายพลางทำร้ายร่างกาย
จากเส้นทางบ้านแพ้วกระทุ่มแบน
ผู้ก่อเหตุเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ใส่
แล้วก็ถามว่าฆ่าพ่อแม่เขาเหรอ
จากนั้นไปทำร้ายร่างกายแฟนของนายเกียรติศักดิ์ที่บริเวณท้ายถอย
แล้วก็ด้านหลังตำรวจเขาเลยให้ดูว่าใช่นายสุเชษหรือเปล่า

คุณเกียรติศักดิ์ก็เลยยืนยันว่าใช่เลยใช่เลยคนนี้เลย
สำหรับนายสุเชษผู้ต้องหานะคะตำรวจสพบ้านแพ้ว
คุมตัวไว้ที่โรงพักตอนนี้สงบลงแล้ว

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ